ทีนี้พอมาดูตัวเลขของผู้ป่วยสะสม
นนทบุรีน้องกรุงเทพเลย
เมื่อวานนี้ยอดผู้ป่วยสะสมกรุงเทพอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดคน
รองลงมาก็คือจังหวัดนนทบุรีเจ็ดสิบสามคนนะคะผู้ป่วยสะสม
ทีนี้จังหวัดนนทบุรีต้องยอมรับว่ามีสนามมวยด้วย

ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีก็เลยบอกว่าต้องเพิ่มความเข้มข้น
ของมาตรการคุมเข้มป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า
เอาล่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะคุณสุจินชัยชุมศักดิ์
ก็เลยมีการเตรียมออกคำสั่งให้ร้านสะดวกซื้อทั้งหมดในจังหวัดนนทบุรี

ร้านสะดวกซื้อต้องหยุดให้บริการตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีห้า
มีผลบังคับใช้วันนี้คือ สามสิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไป
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูที่ผ่านมา
ประชาชนบางส่วนยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมอยู่เลย
พฤติกรรมคือไปรวมกลุ่มกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
เพราะมันสว่างไงมันปลอดภัยไง
แอร์ก็เย็นไงเวลาใครเปิดประตูออกมาถูกไหม

ผู้ว่าเลยบอกว่าไอ้จุดนี้มันอาจจะแพร่กระจายของเชื้อได้

แนวทางที่สองค่ะคือจะแยกกลุ่มผู้สูงอายุ
ที่จากการตรวจสอบมีจำนวน สองแสน คนของจังหวัดนนทบุรี
แยกออกมาเพื่อดูแลเป็นพิเศษ
ขณะเดียวกันเดี๋ยวจะประสานให้ผู้สูงอายุ

ซึ่งทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำกว่าคนปกติ
แล้วต่ำตามธรรมชาติอยู่แล้ว

ยกเว้นกรณีที่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน
ส่วนกรณีที่ต้องออกจากบ้านทำไงอะ

ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง
ผู้สูงอายุท่านท่านฟังไว้นะคะและปฏิบัติตามนะคะ
ไม่ปฏิบัติการไม่ปฏิบัติตาม
ถ้าเกิดว่าออกมาเป็นคำสั่งแล้วถือว่าผิดกฎหมาย

จำคุกสูงสุดหนึ่งปีปรับสูงสุดหนึ่งแสนบาท
เอาล่ะนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีบอกว่า
ยังได้วางแผนรับมือถ้าเกิดว่าเกิดวิกฤต
เหมือนอย่างต่างประเทศอิตาลีสเปนสหรัฐอเมริกา
เตรียมงบประมาณสำรองไว้แล้วนะคะ
สำหรับจัดซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็น
สำหรับจังหวัดนนทบุรีค่ะอย่างที่บอกไปค่ะ
มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดเมื่อวานนี้มีผู้ป่วยสะสมติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เจ็ดสิบ

เป็นกลุ่มที่ไปสัมผัสผู้อื่นก่อนหน้านี้ที่เป็นโรค
แล้วก็บางคนก็ไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียด
ว่าตัวเองไปไหนมาจากไหนบ้าง
ก็คือปกปิดข้อมูลสุดท้ายก็เป็น ต้นต่อในการแพร่กระจายเชื้อโรค